ไปติดตามผลการแข่งขันศึกฟุตซอลไทยลีกกันหน่อยนะครับ
ออกเสมอหรือแพ้ต้องลุ้นให้นนทบุรีไม่ชนะราชนาวี ออกสตาร์ทแค่ สอง นาทีนะครับ บางกอกซิตี้ก็ได้เฮก่อน ออกนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากพีรพลนะครับ
แต่จากนั้นกรมทางหลวงแก้คืน สอง ลูกนะครับจากการยิงไกลของสุทธิพรกลัดเจริญนาทีที่ เก้า และโรเบโดดาวซินวานาทีที่ สิบสี่ ครับ
มาในครึ่งหลังนะครับกรมทางหลวงยิ่งเล่นยิ่งคึกครับยิงเพิ่มอีกสองลูกเป็นสี่ต่อหนึ่งนะครับจากเจรศินกิมเสงนาทีที่ยี่สิบแปดและนาทีทุสิรินาทีที่ยี่สิบเก้าครับ
บางกอกซิตี้เองก็ไม่ยอมถอดใจนะครับแก้คืนเป็นสองต่อสี่จากจักรพลศรีนารานาทีที่สามสิบแต่ว่านาทีถัดมาครับภาสกรสกลวารีก็บวกประตูให้กับกรมทางหลวงหนีห่างไปเป็นห้าต่อสองสถานการณ์ไม่ดีเอาซะเลยครับ
แต่ว่าในช่วงท้ายนะครับบางกอกซิตี้ก็เปิดเกมลุกบุกเต็มสูบแล้วครับ
ทวงคืนทีเดียว สาม ลูกจากปรัชญาศรีมันตะนาทีที่ สามสิบ

และนัดประดับพลอยนาทีที่สามสิบเก้าก็จบเกมนะครับ
เสมอกันไป ห้าต่อ ห้า บางกอกซิตี้เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบ คะแนนนะครับ

เพราะว่านนทบุรีนั้นก็แพ้ราชนาวีไปสี่ต่อ

ก็ตกชั้นเป็นทีมที่สองต่อจากนครราชศรีมาเดอร์มอร์วีวันนะครับ

เนื่องจากการท่าเรือนั้นโดนห้ามแข่งในบ้าน
เกมนี้นะครับครึ่งแรกการท่าเรือสร้างเซอร์ไพรส์ครับ

ได้ประตูจากชัยวัดแจ่มกระจ่างนาทีที่ ห้า

และพรมงคลศรีซับแสงนาทีที่สิบหกนะครับ
แต่ว่าพอมาครึ่งหลังไม่ถึงนาทีครับ
ธนันชัยชมบุญก็ทำประตูให้กับการท่าเรือนี้ห่างอีก

ช่วงเวลาที่เหลือชนบุรีก็โหมบุกอย่างหนักนะครับ
แล้วก็ทวงคืนได้สามลูกนะครับ
จากสุภูเถื่อนกลางสองลูกนาทีที่สามสิบสองและสามสิบสาม
รวมถึงประตูปิดท้ายจากซาป้านาทีสุดท้ายของเกมครับ
หมดเวลานะครับการท่าเรือก็เฉินชนะไปสี่ต่อ

หลังจบเกมนะครับนายอดีศักดิเบนจสิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะครับ
ลีกสูงสุดในสมัยที่เก้า
ส่วนผลคู่อื่นเป็นอย่างไรมาติดตามกันบ้างนะครับ
เอาชนะห้องเย็นท่าข้ามไป สิบ ประตูต่อ เจ็ด ครับ
นครราชศรีมาแพ้พัทยาไทเทคไปสามต่อหก
สุราธานีครับชนะมเกษมบัณฑิตไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
ก็สองทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแข่งขันในหลีกสูงสุด
และอีกทีมก็คือมภาคตะวันออกเฉียงเหนือรองแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งครับ